ร้านนี้จะบอกเลยว่าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่แม้
ละลายในปากอร่อยสุดที่จังหวัดเลย

พาคุณผู้ชมไปที่ร้านเจ้าพระยานะคะ

ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลยค่ะ นายเรวัตสัมปชัญญสถิต ครับ
และนางสาวธัญรัฐสัมปชัญญสถิตสองสามีภรรยาเขาเป็นผู้บุกเบิก
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อเปื่อยเจ้าแรกของจังหวัดเลยนะคะ
ว่ากันว่าทานแล้วเนี่ยละลายในปาก นุ่มหอมมันอร่อย โอ้โห
น้ำมันช็อกโกแลตหรือเปล่าครับ มีละลายในปากด้วย หมูตุ๋นนี่แหละค่ะคุณ
คือเขาสูตรเขาดีมากแล้วบอกว่าสูตรนี้มาจากญาติที่นครสวรรค์
เปิดร้านมาสองปีแล้วแต่ขายดิบขายดีมากครับ
มาร้านนี้เรียกว่าคุ้มมากๆเพราะว่านี่มี โอ้โห มีฟรี Wi-Fi
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ฟรีไวไฟ อีทมีฟรีไวไฟ เออดีงามมากเลยเห็นไหมล่ะ
แล้วนอกจากจะได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อเปื่อยแล้วนะ
ใครที่ชื่นชอบพวกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ครับ
ก็มีเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมด้วย อ๋อดีมากดีมาก
ท้องร้องแล้ว ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเขานะ
ก็คือว่าต้องใช้เวลาเคี่ยวหมูเคี่ยวเนื้อกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง

แล้วก็จะมีการเสิร์ฟแบบพิเศษให้กับลูกค้า
อย่างเช่นบางคนสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะก็ต้องเสิร์ฟค่ะ

ที่แบบติดเนื้อข้อใหญ่ให้อีกชามหนึ่งเลยนะคะ
แบบได้สดคล่องคลอได้แท้กระดูกกันเพลินนะ
เนื้อเปื่อยละลายในปากกันไปดูสิ
ราคาก็พิเศษมากมากเลยนะคะคือพิเศษห้าสิบ

คุณไม่งงดิฉันนะ ราคาพิเศษมากเลยคือพิเศษห้าสิบ ธรรมดา สี่สิบ อ่า เออ สี่สิบ ค่ะ อา
ที่แบบชอบแบบลวกจิ้มเป็นแบบหม้อไฟก็ชามละแปดสิบบาทนะคะ
แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมมีของหวานตบท้ายให้ด้วย ว้าว
บัวลอยไข่หวาน ชามละยี่สิบบาท ไปค่ะ โอ้
เจ้าของร้านเขาบอกพี่กัดกันหน่อยแล้วกันนะว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ตั้งอยู่บ้านนาอ้อนะครับ
ถนนเลยเชียงคานครับ หลักกิโลเมตรที่ เก้า นะครับ
เลยจากขนส่งมาประมาณกิโลกว่าๆนะครับ
วันหยุดไม่มีนะครับ เปิดร้านตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับ
เริ่มได้แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นครับ
แต่ถ้าไม่ใช่คนจังหวัดเลยบางทีก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง

เคยมีคนถาม ว่าคุณชนะเนี่ย
คุณชนะขอถามหน่อยสิหน้าคุณชนะเนี่ยเป็นคนเลยใช่ไหม
ผมก็เลยบอกเขาไปว่าผมไม่ใช่คนเลยครับ

คุณชนะเนี่ยหน้าไม่เหมือนคนเลย

ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนเลยเนี่ยนะ

ก็โทรศัพท์ขึ้นเบอร์ให้แล้ว